เรื่องนี้เป็นความทุกข์ของคนบ้านใกล้เรือนเคียงค่ะ
มีการมาร้องเรียนบอกว่าบ้านข้างส่งเสียงดัง
คือจัดปาร์ตี้กันข้ามคืนนะคะตั้งแต่ดึกถึงเช้า
แล้วเป็นแบบนี้ทุกวันค่ะ
นี่ครับ จะตีสองแล้ว
ก่อนหน้านี้ก็เสียงดังเคาะกันด้านบน
อันนี้ก็เรียบร้อย มาด้านล่างกันต่อ
โอ้โหเนี่ยค่ะลองนึกถึงอกเขาอกเรานะคะ
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านที่เจอเหตุการณ์นี้
เขาพูดเนี่ยเขาบอกเขาก็ยังไม่ได้นอน

นี่คือเสียงจากกล้องวงจรปิดก็ยังชัดแจ๋วเลยนะ

เนี่ยค่ะคือก็ต้องบอกว่าก็ต้องรับสภาพ
เพราะเพื่อนบ้าน ไม่เกรงใจกันเลยนะคะ
เลี้ยงฉลองดื่มกินกันตลอดเวลา
เขาบอกว่าเขาเจอแบบนี้มาตลอดสองปีค่ะ
แล้วไม่ใช่บ้านเดียวบ้านที่อยู่ในโซนนี้

นี่คือซอยหกตำบลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา

คือพื้นที่ตรงนี้มันเป็นเหมือนกับเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้น

บ้านหนึ่งที่จัดปาร์ตี้เสียงดังอยู่ตรงกลางเลยค่ะ
ตึกกลางเลยเพราะฉะนั้นแหมนะคะ
รอบข้างก็ต้องปาร์ตี้ไปด้วยหรือยังไงถึงจะถึงจะหมดทุกข์นะคะเออก็ไปคุยกับหลายคนที่ได้รับความเดือดร้อนค่ะก็มอบคลิปนี้ค่ะเป็นหลักฐานทั้งกล้องวงจรปิดทั้งคลิปวิดีโอแล้วก็บอกว่าบ้านหลังนี้
จัดปาร์ตี้เปิดเพลงเสียงดังช่วงดึกทุกคืน
ตั้งแต่เดือนมกราคมปีหกห้าจนถึงมีนาคมหกหก
โอ้โหตลอดตลอดวันตลอดคืนนะคะที่ที่ต้องเจอแบบนี้นะคะ
ก็มีทั้งเสียงดนตรีเสียงตะโกนกรี๊ด
และกลางวันก็มีเคาะราวบันไดเสียงดัง
มีโหร้องด้วยเคาะประตูด้วย
คนแถวนี้เขาบอกว่าเด็กก็ไม่ได้นอน
เพราะว่าจัดปาร์ตี้ตั้งแต่ช่วงค่ำ
ยาวไปถึงตีสามตีสี่ไปฟังเสียงร้องทุกข์หน่อยค่ะ ก็ไม่ได้นอนเลยค่ะเหมือนกับลูกแล้วก็หลานนี่คือเขารุ่นๆกันแล้วก็เหมือนกลางวันนี้เขาจะเคาะราวบันไดกันเหมือนลูกนอนกลางวันนี้เขาจะเคาะราวบันได
คือต้องมาร้องสื่อเพราะว่าชาวบ้านบอก
เคยคุยกับเจ้าของบ้านนี้แล้วหลายครั้ง
เคยไปร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมสงขลา
โทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ก็คือทำทุกอย่างที่ทำได้แล้วนะนะคะ
บ้านหลังนี้ก็เงียบไปแป๊บนึง

ก็เลยเนี่ยค่ะเรื่องนี้ก็เลยต้องเอาคลิปมาให้สื่อค่ะ
ก็หวังว่าน่าจะหาทางพูดคุยกันได้นะคะ